คุณผู้ชมคะตอนนี้กำลังใจไปที่แม่ชีสันสนีค่ะ
แม่ชีสันสนีผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานนะคะ
ล่าสุดตอนนี้ทางประชาสัมพันธ์ของเสถียรธรรมสถาน
ออกมาให้ข้อมูลว่าแม่ชีสันสนีท่านป่วยเป็นมะเร็ง

แล้วก็มะเร็งค่อนข้างจะลุกลามระยะสามระยะสี่แล้วค่ะ
เพราะว่าแม่ชีสันสนีมีอาการปวดท้อง
เลือดออกขณะขับถ่ายแล้วก็ปวดท้องอยู่หลายเดือนแล้วนะคะ
ปรากฏว่าไปโรงพยาบาลสิริราช
พบมะเร็งกระจายที่บริเวณช่องท้อง
ระยะลุกลามแล้วนะคะระยะสามระยะสี่
แต่แม่ชีสันสนีท่านบอกแบบนี้ค่ะว่า
คีโมนะคะไม่ผ่าตัดด้วยนะคะ
แต่จะขอรักษาด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดแทน

แม่ชีสันสนีในวัย หกสิบสี่ ปี

บอกว่าระยะหลังแม่ชีผอมไปเยอะ
แล้วก็บ้างก็มีอาการหน้ามืด

พอสุดท้ายมารู้ว่าแม่ชีท่านป่วยเป็นมะเร็ง
ก็มีการส่งกำลังใจกันไปเยอะเลยค่ะ
ชีสันสนียืนยันว่ายังอยากทำงานต่อเพื่อลูกศิษย์นะคะ
พอมีข่าวนี้เผยแพร่ออกมาคนโทรศัพท์ไปสอบถามกันเยอะมาก
ก็เลยมีการโพสต์ในเฟซบุ๊กเสถียรธรรมสถานนะคะ
เป็นข้อความว่าเรียนเชิญลูกศิษย์และผู้ศรัทธา
มาร่วมฟังการชี้แจงอาการป่วยของท่านแม่ชีสันสนี
พรุ่งนี้ตั้งแต่เวลา สิบสาม นาฬิกานะคะที่เสถียรธรรมสถาน
พอข้อความนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ลูกศิษย์ก็ไปพิมพ์ในเฟซบุ๊กเนี่ยค่ะไปให้กำลังใจแม่ชีสันสนี

แม่ชีสันสนีท่านก็บวชชีตั้งแต่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้า
แล้วก็บรรยายธรรมะมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งเสถียรธรรมสถานล่าสุดก็เห็นคุณหนิงปณิตา
ดาราสาวชื่อดังก็ไปโกนศีรษะบวชชี
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า